ไปดูอาชีพแปลกที่บ้านท่าระแนะตำบลหนองคันทรงจังหวัดตราดกันหน่อย
เขาบอกอาชีพนี้นะสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นกันแล้ว
เขาทำอะไรแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนไปดูค่ะ
ตะแร
เออยังไงแด แดแดแดใช่ไหม

หลายคนก็คงจะงุนงงสงสัย
ดิฉันบอกเลยแล้วกันว่านี่คืออาชีพการเหยียบกั้ง

เป็นวิถีชีวิตสุดแปลกของชาวบ้านที่นี่

ของพื้นที่ตำบลหนองคันทรงนี่แหละ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมมันเป็นอาชีพแปลกหายาก

ออกเรือหางยาวตระเวนไปยังท้องทะเล

น้ำใสแล้วก็ไม่ลึกมากนัก

รูกั้งที่มันอาศัยอยู่ใต้น้ำ
รูกั้ง นี่นี่นี่เขาเคยเขียนดูแล้ว

อยู่ใกล้กันเป็นชิดกัน

รูที่กล้างอาศัยอยู่นั้นจะแตกต่างจาก

ชาวประมงที่เขาเชี่ยวชาญเขาเห็นแล้วเขารู้เลย
นะคะเขาบอกว่าพอเห็นแล้วนะ

ถ้ามีตัวกั้งอยู่ก็จะมีฟองอากาศลอย
ขึ้นมาตุ๊บขึ้นมาแบบนี้

ในน้ำนะคะใช้ขาเนี่ยเหยียบ
เหยียบไปอีกทีหนึ่งเหยียบไปที่รูกั้ง

หยิบมันขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย

ใครไม่เคยกินไม่รู้หรอกกั้งจริงอร่อยนะ แต่ว่า กลิ่นกลิ่นมันจะอีกแบบหนึ่งนะมันจะไม่เหมือนกุ้งนะ ไม่ เหมือนกัน เออ อืมค่ะ ไม่เหมือนกุ้ง จะมีกลิ่น เฉพาะหน่อย นะแต่ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ไม่เหมือนกุ้ง เนื้อไม่ เหมือนกัน

ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณี
อีกหนึ่งอาชีพที่ชาวบ้านระแนะเขาทำกัน
แล้วก็ตอนนี้นะคะกลายมาเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับชุมชน
เหมือนเป็นการอนุรักษ์วิถีชีวิตชุมชน
แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับคนชุมชนไปด้วย

ชอบการท่องเที่ยวลักษณะแบบนี้เนี่ย

ไปเห็นกับตานะหรือบางทีถ้าคุณใจกล้าหน่อยก็อาจจะได้ลองทำ
จะบอกว่าแถวบ้านคุณแม่ผมสมุยสุราช

คืออย่างนี้กั้งเนี่ยนะบางตัวที่ว่ายาวนี่อย่างนี้เลยนะ

ปิงทะเลหยิบขึ้นมานี่